ช่วงค่ำเมื่อวานค่ะที่จังหวัดสะแก้ว
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีนะคะ
ออกมาจากคุกออกมาจากคุกก็มาเมา
เสพยาเสพติดทั้งดื่มเหล้า
ปรากฏว่าก่อเหตุฆ่าลุงแท้ของตัวเองนะคะ
แล้วฆ่าเสร็จเนี่ยนะพยายามที่จะอำพรางศพ
เอาอะไรมาห่อลากไปทิ้งที่กองขยะเอาขยะมากลบ
ขาลุงยังโผล่อยู่เลยอะดูสิคะลุงหลานแท้นะคะ

ตำรวจสพปางศรีดาพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยสว่างสะแก้ว
ได้รับแจ้งว่าพบศพนายธวัฒน์ภูลเพิ่มอายุหกสิบเก้าปี
ถูกตีด้วยจอบถูกอิโต้ฟันหน้าเลือดอาบเลยนะคะ
ศพเนี่ยอยู่ในกองขยะเป็นเหมือนหลุมขยะค่ะคุณผู้ชมหลังบ้าน
แล้วก็มีเต็นต์มาคลุมศพเป็นผ้าเต็นต์น่ะนะคะ
จอบเปื้อนเลือดตกอยู่ด้ามหนึ่งอิโต้ตกอยู่เล่มหนึ่ง
จอบทั้งอิโต้คาดว่าเป็นอาวุธที่คนร้าย
ใช้ก่อเหตุทำร้ายผู้ตายเนี่ยค่ะ
ชุดสืบสวนก็ปิดล้อมพื้นที่นะคะ
จนกระทั่งเจอตัวหลานชายของผู้ตาย
นายนิคชารันศรีพรมอายุ

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สองสาม กิโลเมตร
แต่ว่าตามตัวเนี่ยนะคะมีรอยคราบเลือดเต็มไปหมด
พอเห็นตำรวจเท่านั้นแหละวิ่งหนีค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ล้อมจับตัวมาได้
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับนางสมพรสุขประเสริฐอายุสี่สิบแปดปี
เป็นน้องภรรยาของผู้เสียชีวิต

ทั้งคู่ทะเลาะกันตอนกลางวันมารอบหนึ่ง
บอกว่ามีคนโอนเงินมาให้
ลุงก็งงสิคะลุงก็เลยด่าตามภาษาลุงหลาน
ก็ด่าไปเยอะแหละหลานไม่พอใจ

ทั้งกินเหล้าทั้งเสพยาเสพติด
ต่อยลุงก่อนเลยนะคะต่อยจนลุงเลือดอาบหน้าค่ะ

แต่ว่าลุงก็บอกเออไม่เป็นไรไม่เอาความอะไรเป็นหลานกันแท้

พอดึกหลานมาเคาะประตูบ้านลากลุงออกจากบ้านเนี่ยค่ะ
เอาจอบเอาอิโต้มาฟันหน้าจนหน้ายุบเลย
นี่ค่ะ ตายคาบ้าน ด้านหลังบ้านนะคะนี่
แล้วเอาผ้าเต็นต์ค่ะ ห่อร่างลุง
แล้วก็ลากร่างลุงไปที่บ่อขยะ
ห่างจากบ้านไปสักประมาณห้าสิบเมตร
แล้วพยายามที่จะอำพรางศพนะคะ
เอาขยะไปกลบร่างลุงเอาไว้อะ
แต่ขาลุงยังโผล่มาดูสิเอาไปทิ้งอยู่ในบ่อขยะแบบนี้ค่ะ
ชวนกันว่าเข้ามาดูอีกเผื่อเผื่อแกรอด

ก็มาหากันก็เดินตามรอยเลือด มา
แฟนก็เห็นเห็นขาน่ะว่าว่าขาโผล่
โผล่ออกมาก็ตำรวจก็เลยพลิก
ฉีกไอ้เนี้ยเต็นต์อันนี้ ฉีกเต็นต์อันนี้
แล้วก็ เห็น หน้าหน้ายุบ

บอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเพิ่งออกมาจากคุกค่ะ
มาอยู่ในหมู่บ้านตรงนี้ได้แค่ไม่ถึงสองสัปดาห์

ลุงหลานเนี่ยยังนั่งกินเหล้าด้วยกัน

ตัวหลานมาหาที่บ้านมีอาการแปลกเหมือนกับหลอน

ช่วงค่ำก็มาก่อเหตุฆ่าลุงเนี่ยค่ะ
นางรัชนีสิทธพลอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนบ้าน

ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังจะพังประตู
ก็เลยออกมาดูนะคะเห็นตัวผู้ก่อเหตุ
เหมือนกับถือไม้หรือถืออะไรสักอย่างแหละ
หน้าต่างเสียงดังมากแต่เพื่อนบ้านบอกว่า
ไม่ได้เข้าไปห้ามไม่กล้าเข้าไปห้าม

มารู้อีกทีว่าหลานคนนี้ฆ่าลุงตัวเองค่ะ
ก็ได้ยินเสียงว่าเหมือนเอาไม้มาทุบ
เหมือนเอาไม้มาทุบแต่เห็นเห็นว่าถือด้วย
แต่ไม่รู้ว่าถืออะไรมันไกลข้ามถนนฝั่งบ้านมานี่
มันกลายเห็นว่ามีไม้มีไม้มาแล้วก็ทุบทุบทุบ
แล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วเขาก็เดินมาด้านหลัง
แล้วก็ได้ยินเสียงกึ้งกึ้งกึ้งกึ้งเห็นอยู่
ไม่กล้าออกมาคนบ้ายาเราก็กลัว
เขาบ้ายาเราก็กลัวนะหลอนอะเขาหลอนอะ
ทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะจากการสอบปากคำตัวหลานผู้ก่อเหตุ
ว่ากินเหล้าด้วยเสพยาบ้าด้วย ยอมรับว่าเมา ค่ะ
แล้วเดินผ่านหน้าบ้านของลุงจะขอเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
แต่เกิดทะเลาะกันเอาจอบตีหัวลุงจนลุงเสียชีวิตค่ะ
สาเหตุก็คือเสพยาจนหลอนจะขอเงินลุงไปซื้อยามาเสพอีก
แต่ขอไม่ได้ลุงไม่ให้ก็เลยก่อเหตุนี้นะคะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวตัวหลานเนี่ยคนก่อเหตุแล้วก็มีอาวุธของกลาง
เจออาวุธตกอยู่ตรงนั้นข้างศพนะคะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีต่อนะคะ
เชื่อว่านอกจากข้อหานี้ก็จะต้องมีข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติด
เดี๋ยวตรวจค้นดูด้วยมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพิ่มเติมหรือเปล่า
ก็แจ้งข้อหาเพิ่มไปก็ต้องเอาให้หนักค่ะ
ออกมาจากคุกแล้วก็ยังไม่เข็ด